ไปดูเรื่องของความคืบหน้ากรณีที่ผู้ต้องหาก็คือ
นายสัทดาบัวทองหรือว่านายท็อป

บังคับเธอไปขังในบ้าน
พอขังเสร็จปุ๊บข่มขืนเธอค่ะ
มขืนไม่พอไปตบทรัพย์เอาทั้งกระเป๋าเงิน
กระเป๋าสตางค์มือถือคือเอาไปหมดเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้จริงแล้วเกิดขึ้นสักประมาณ ห้าถึงหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจในท้องที่ก็คือสนตลิ่งชัน
ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ สิบสอง ตุลาคมล่าสุดนะคะ
ไปจับกลุ่มนายสัทดาผู้ต้องหาคนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าตำรวจคือเขาประสานไปที่สพแก่งกระจาน
เพราะว่ามีข่าวว่านายท็อปคนนี้หลบหนีไปอยู่บ้านญาติ
นี่แหละไปเจอเบาะแสก็เลยสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคุณผู้ชม
งานนี้ตำรวจเหนื่อยเลยต้องใช้ทั้งตำรวจกองบังคับการ
ตำรวจนครบานเจ็ด ตำรวจจากกองบังคับการจังหวัดเพชรชบุรี
ตำรวจสนตลิ่งชันก็ต้องร่วมกันแหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนะคะตำรวจไปตามนายท็อปเนี่ยได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนได้นำตัวนายสัทดาบัวทอง
หรือว่านายท็อปมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะมีคุณ แม่ของนายท็อปมาด้วย ค่ะ
มาเพื่อยืนยันในความบริสุทธิ์ของลูกชายตัวเอง
และตำรวจเนี่ยนะคุณผู้ชมใช้เวลาในการสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่นายท็อปคนนี้คุณผู้ชมคนนี้ค่ะ
ก็ยังคงให้การภาคเศษถามว่าภาคเศษยังไง

บอกว่าไม่ได้ข่มขืนกระทำชำราวหญิงอายุ สิบเก้า
ตามที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี

ส่วนเรื่องของกรณีที่ ชวนหญิงสาวอายุ สิบเก้า
ล่อลวงทางแชทแล้วก็ไปดื่มกิน
ผับแห่งหนึ่งย่านสอนอตลิ่งชันท้องที่นั้นนะ

พาหญิงสาวไปขังในบ้านที่
หมู่บ้านบางระมาดหมู่บ้านมหาดไทยสอง
เขตบางระมาทแถวบางระมาทตลิ่งชัน
แล้วไปข่มขืนเธอหลังจากนั้นตบทรัพย
ในกรุงเทพคุณผู้ชม

ไม่ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวจะไปพูดในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
สักประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

ก็ให้นายท็อปเซ็นบันทึกการจับกลุ่มนะ
แล้วนำตัวนายท็อปไปฝากขังต่อสารจังหวัดตลิ่งชัน
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งท้ายคำร้องตำรวจสนตลิ่งชัน

เพราะว่าตำรวจบอกว่าคดีนี้อัตราโทษค่อนข้างสูง
แล้วถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการของนายท็อปเนี่ย

แล้วตำรวจตามไปตะครุบตัวได้

รวมไปถึงญาติของนายท็อปจะบอกว่า

แต่ตำรวจก็เอาละคัดค้านการประกันตัวตอนนี้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลท่านนะคะว่า

แต่เบื้องต้นเนี่ยญาติของนายท็อปเนี่ย
นำวงเงินคือสามแสนบาทมาเตรียมไว้เพื่อ
ประกันตัวนายท็อปค่ะ

ตำรวจแจ้งข้อหานายท็อป
ข้อหาด้วยกันคือข้อหาแรก

หรืออยู่ในภาวะที่ผู้อื่นไม่สามารถขัดคืนได้

โดยมีอาวุธในเวลากลางคืน
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย
ข้อหาที่สามคือกักขังหน่วงเหนียว
ผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกายนะคะ

ที่สุดแล้วสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่า

พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน

ค้านการประกันตัวท้ายคำร้องนะคะ
ให้เหตุผลบอกว่าอัตราโทษสูง
แล้วก็พฤติการของนายท็อปคนนี้คือหลบหนี